หลังจากที่ได้เกิดเหตุเรือที่ให้บริการรับส่งผู้โดยสารในคลองแสนแสบระเบิด
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
กระทรวงคมนาคมก็ได้ออกคำสั่ง
ห้ามใช้การ์ดทุกประเภทในเรือโดยสารทั่วประเทศนะครับ
โดยเรือโดยสารในคลองแสนแสบก็จะใช้เชื้อเพลิง
เฉพาะน้ำมันดีเซลตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ในขณะที่ผู้โดยสารที่ใช้บริการก็บางตาลงนะครับ
แต่ว่าผู้ที่ยังต้องใช้บริการเขาบอกว่า
ถึงแม้จะกังวลแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น
ติดตามเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
ตลอดทั้งวันประชาชนและนักท่องเที่ยว
ยังมาใช้บริการเรือคลองแสนแสบ
ตามปกติแต่เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันก่อนหน้านี้

เรียนของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา

หนึ่งในผู้ใช้บริการยอมรับว่ากังวล
หลังเกิดเหตุระเบิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม

ยังเลือกใช้บริการเนื่องจากความสะดวกในการเดินทาง
เพราะว่ามันรวดเร็วอะค่ะถึงแม้จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
แต่คิดว่าเขาน่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาน่าจะพัฒนาขึ้น
มันไม่มีทางทางเลือกมันเยอะแต่ว่าทางนี้มันเร็วมันสะดวกที่สุดอะ
แต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันก็ทั้งลำไม่ได้เราคนเดียว
มันสะดวกรวดเร็วแล้วไม่ต้องผจญกับรถติดอะ
ใช่มันจะเร็วกว่าเวลาเราใช้เวลาเร่งด่วนทางนี้มันสะดวกที่สุดละ
ก็ ถ้ามันจำเป็นก็ต้องใช้ต่อค่ะเพราะว่ามันรวดเร็ว
สำหรับเรือโดยสารที่ให้บริการยังเป็นของบริษัทครอบครัวขนส่ง
เอกชนเพียงรายเดียวที่ได้สัมปทานการเดินเรือ ทั้งหมดใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง
กระทรวงคมนาคมได้สั่งรื้อออกทั้งหมดแล้ว พร้อมประกาศให้ผู้ประกอบการทุกราย
งดใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง หากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท
อีกหนึ่งมาตรการสำคัญที่กระทรวงคมนาคมจะดำเนินการหลังจากนี้
นั่นก็คือการเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบสภาพความพร้อมของเรือ
ให้มีความพร้อมก่อนที่จะออกมาให้บริการกับประชาชนมากขึ้นนะครับ
จากเดิมปีละหนึ่งครั้งหลังจากนี้ก็จะเพิ่มเป็นปีละสองครั้งครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า
กรมเจ้าท่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสภาพความพร้อมของเรือโดยสารทุกลำ
เบื้องต้นการลงพื้นที่ตรวจสอบเรือส่วนใหญ่
ยังอยู่ในสภาพดีและพร้อมใช้งาน
จึงขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัย
พร้อมขอเวลาตรวจสอบสาเหตุที่ชัดเจนภายในสิบวัน
ทางกรมเจ้าท่าก็คงจะต้องตรวจสอบโดยเร็ว
ขณะนี้เนี่ยก็ตรวจสอบไปในเรื่องของการ ไม่ใช้แก๊สเนี่ย

นี้สิ่งที่ให้ไปดำเนินการเพิ่มเติมก็คือ
แม้ว่าเรือจะใช้ระบบดีเซลเนี่ยนะฮะ
ก็ให้ไปตรวจสอบด้วยว่ามีความสมบูรณ์แข็งแรง
แล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับประชาชนหรือไม่ครับ
ปัจจุบันผู้ใช้บริการเรือโดยสารในเขตกรุงเทพและปริมณฑล

และในจำนวนนี้เป็นผู้โดยสารที่ใช้บริการเรือคลองแสนแสบถึง หกหมื่น คนต่อวัน
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน